สำหรับนักแสดงสาวมากความสามารถอย่างเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์นะคะ
หลังจากที่มีมือดีปล่อยภาพนุษย์ของเธอ
พร้อมกับแฮ็กข้อมูลส่วนตัวจากโทรศัพท์มือถือไป
ล่าสุดค่ะมือดีก็ถูกจับตัวได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังจากที่สร้างความฮือฮาเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมานะคะ
กับภาพนุษย์ของนางเอกดีกรีออสการ์เจนิเฟอร์รอเลนส์
ที่ถูกเผยแพร่ว่อนโลกโซเชียลเลยนะคะ
เพราะว่ามีมือดีแฮ็กข้อมูล
ล่าสุดค่ะสาวฮอลลีวูดก็น่าจะพากันโล่งใจได้แล้วนะคะ
เพราะว่านุ่มแฮคเกอร์วัย สามสิบหก ปีจากเพนซิเวเนีย

หลังรับทราบคำร้องในข้อหาอาทยากรรมทางคอมพิวเตอร์
ละเมิดข้อมูลส่วนตัวของเหล่าคนดังจากโทรศัพท์ส่วนตัว

โดยมีโทษจำคุกไม่เกินห้าปี

อายการจึงลดโทษให้เหลือเพียงแค่จำคุกสิบแปดเดือน
และปรับ สองแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหรือราว เก้า ล้านบาทค่ะ
ทั้งนี้ในเอกสารดังกล่าวที่ถูกเผยแพร่

ไม่ว่าจะเป็นนักแสดงสาวเจนิเฟอร์รอเลนส์

หรือแม้แต่นางแบบสาวทรงโตเคสอัฟตันค่ะ
ที่ปรากฏภาพนุษย์หลุดในโลกออนไลน์เช่นกัน

ยังไม่แสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้แต่อย่างใดค่ะ